มาดูเรื่องเว็บพนันออนไลน์อันนี้น่าจะระเบิดจริงคุณนัทพงศ์นะคะ
จากการเปิดของคุณอัจฉริยะนะคะ ซึ่งวันนี้ไปเปิดประเด็น
รายชื่อของตำรวจที่มีความเชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์นะคะ
ก็มีชื่อของนายตำรวจระดับบิ๊กด้วยนะคะ
ไปแบบพร้อมเต็มที่นะคะ
บนป้ายก็เต็มไปด้วยชื่อบุคคลและชื่อตำรวจยศสังกัด
นำมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยค่ะคุณผู้ชม
ส่งเรื่องถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ตรวจสอบ
อัจฉริยะระบุว่าตำรวจใน ป้ายนี้ ออมสินนะครับ
หก นายเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ขนาดใหญ่
ข้อมูลบนป้ายเนี่ยเอาเท่าที่พูดได้
ก็คืออักษรย่อและยศของพลตำรวจเอกสอเสือ
ซึ่งนายอัจฉริยะอ้างว่าเป็นบอสระดับเจ้าของ
โดยมีพลตำรวจโทจอจานในฐานะลูกน้องคนสนิทดูแลผลประโยชน์
แล้วก็เปิดชื่อนามสกุลยศตำรวจที่เหลือ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นระดับพลตำรวจตรี

ส่งให้กองบัญชาการสอบสวนกลางดำเนินการแล้ว
สำหรับกลุ่มนี้เป็นของสอท.
สำหรับกลุ่มนี้เป็นของสอทแต่ว่ายังมีของ
ตำรวจนครบานและตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ซึ่งเตรียมเปิดข้อมูลอีกครั้งในลำดับต่อไปค่ะ
ส่วนอื่นเนี่ยเดี๋ยวภาคสองมีอีกไม่ใช่ภาคนี้ไม่ใช่มีป้ายเดียวผมยืนยันไม่ใช่มีป้ายเดียวเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดอะครับนะเพราะตัวหนังสือมันต้องตัวใหญ่ถ้าตัวเล็กมันจะไม่มองไม่เห็นผมมาเชื่อใจพี่ก้องนะแต่ทีมงานพี่ก้องเนี่ยเขาจะเอาไหวไหมเพราะว่าสารวัตรซัวเนี่ยมีเม่นขาวดูแลอยู่อะ อ่าต้องอย่าลืมว่าเม่นขาวก็ อยู่อยู่ไหนมาก่อน
อยู่สอบสวนกลางมาก่อน อ่าเห็นไหมเนี่ยผมถึงถามว่าจะเอาไหวไหม
เพราะถ้าเอาไหวเนี่ยผมชอบนะ ถ้าเอาไหวจริงๆผมว่าตำรวจไม่ต่ำกว่าสามสี่ร้อยโดนอะ
รายชื่อในตำรวจที่นายอัจฉริยะอ้างนั้นมีจำนวน สิบหก นายออมสินออม
ซึ่งตำรวจระดับพลตำรวจเอกเป็นอดีตระดับบริหารของสตช.
ส่วนเว็บพนันที่ระบุถึงเจ้าตัวเชื่อว่าเชื่อมโยงกับเครือข่ายสารวัตรสัวค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคดีเดี๋ยวคดีนี้ก็ต้องตามต่อนะคะว่าจะมีการขยายผลไปยังไง
ตำรวจสอทยื่นสารขออนุมัติหมายจับนายกิติพงศ์ขจรบุญถาวรหรือบิ๊กค่ะ
บิ๊กนี่คือน้องชายคนที่สามในตระกูลสี่บอใบไม้
ร่วมกับพวกเจ็ดคนนะคะจัดให้มีการเล่นหรือชักชวนเล่นการพนัน
และร่วมกันฟอกเงินค่ะนะคะ
ประเด็นของนายอัจฉริยะที่นำรายชื่อตำรวจชั้นผู้ใหญ่สังกัดสอทมาเปิดเผย
หน้าสตชโดยบอกว่าเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์เนี่ย
ทางผู้บริหารสอทก็ยืนยันว่าถ้าพบความผิด
ก็ดำเนินการขั้นเด็ดขาดเช่นกันค่ะ
เมื่อกี้ได้รับแจ้งว่าว่าศาลพิจารณาและอนุมัติหมายจับแล้ว เจ็ดราย
นะ เจ็ดราย ครับครับถ้าหลักฐานถึงใครก็ต้องดำเนินการ หนึ่งในนั้นก็คือบิ๊ก
ไม่ว่าจะเป็นใครเนาะไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือเป็นใคร

คือมันมีราย ชื่อตำรวจสอทเนี่ยเยอะมากเลยที่คุณอัจฉริยะบอกนะ คะ ครับที่
กี่คนก็สองบวกสี่หกไหม หกวะหกวะหก หกก็ ก็ก็ ถือว่า ก็ถือว่าเยอะ

ผมก็เชื่อว่า มันเป็นภาพภาพตำรวจทั้งทั้งหมดนะครับ
ก็ดูดูนิดนึงว่าว่าผมว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะจะพิจารณาสั่งการ
ในส่วนของตทก็ในส่วนของสทเราต้องตรวจสอบรายงานอยู่แล้ว
สำหรับรายชื่อผู้ที่ถูกออกหมายจับพร้อมกับบิ๊กรวมเจ็ดคนเนี่ยนะคะ
ก็ผู้สื่อข่าวบอกว่าน่าสนใจว่ามีแฟนสาวของบิ๊ก
ซึ่งแฟนสาวเนี่ยมีดีกรีผ่านเวทีประกวดดาราวัยรุ่นสาว
ซึ่งเป็นเวทีใหญ่ระดับประเทศรวมอยู่ด้วยค่ะ